พบกับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตของผู้ชายคนนี้
ทุกความสามารถของเขาจะเปล่งประกายบนเวทีแห่งนี้
รัก困。 สนับสนุนโดย 到月亮，就算被万人阻挡，也请你不要失望。